มีเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งห้า ที่จังหวัดระนอง
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับช่วงกลางดึกมีรถยนต์คันหนึ่งเกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
ก็กองร้อยต่อชดแห่งนี้อยู่ที่ตำบลบางนอนอำเภอเมืองนะครับ
พังเสียหายทั้งคันครับ แล้วก็ที่เบาะนั่งคนขับเนี่ยมีสิบเอกสุพัฒนชัยมา
นั่งอยู่ที่เบาะหน้าคนขับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
รถเนี่ยฉีกขาดมีกลิ่นดินปืนฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนะครับ
ก็ต้องเก็บหลักฐานเอาไว้เบื้องต้นสันนิษฐานสองประเด็นก็คือ
เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุหรือไม่ก็สองนะครับก็คือการถูกลอบวางระเบิด
เพื่อนของสิบเอกสุพัฒนาชัยที่เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังจะขับรถออกจากบ้านพัก
เพื่อไปทำธุระข้างนอกพอสตาร์ทรถเท่านั้น
ก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นเสียงดังสนั่นนะครับ
โดยสิบเอกสุพัฒนาชัยเป็นทหารพรานที่สี่สิบแปดนราธิวาส
สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดนราธิวาสนะครับ
ช่วยราชการที่จังหวัดชุมพรแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักราชการต่อชด.

ทางแม่แล้วก็ญาติญาติก็เดินทางมาจากชุมพร
มารับศพของลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์ประจำการอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

แล้วก็มาช่วยราชการที่ชุมพรโดยมาพักอยู่ในค่ายต่อชด.
ตอนนี้ก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงว่า
เกิดอะไรขึ้นกับรถยนต์ของลูกชายนะครับ